ก็ก็คุยตลอดก็คุยกับพี่พลอยตลอดเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของแบบคบกันไหมอะไรไหมอันนี้ถามถามเขาเองดีกว่า
เชียร์ไหมเหรอเอาเป็นว่าอย่างที่ที่โพสต์ไว้อะคือ
ขอให้แค่พี่พลอย happy มีความสุขเราแบบโอเคอะก็เราคอย support เขา
พี่ว่าไงว่างั้นขอให้พี่มีความสุขเมื่อไหร่ที่พี่แซดน้องอยู่ตรงนี้เสมอ
โสดจริงๆตอน ตอนนี้เหรอ อันนี้ต้องไปถามเจ้า ตัวนะอ่า อันนี้ต้องอันนี้ต้องถามเขา ตอนนี้แหละเอาตอนตอน นี้แหละ
แต่ว่าเรื่องโพสต์ของเราคือไม่ไม่ได้ ไม่ได้แบบไปต่อว่าใครอะไรเงี้ย
คือวันนั้นได้ไปทำงานด้วยกันถ่ายรูปด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็พี่พลอยก็สวยขึ้นอะก็ก็ห่วงพี่อะไรเงี้ย
ค่ะไม่มีอะไร เป็นโม moment ไหนคะตอนนั้นตอนตอนที่โพสต์
ตอนที่โพสต์จริงๆไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยค่ะก็ก็ลงรูปไปเรื่อยๆแล้ววันนั้นถ่ายรูปคู่กับพี่พลอยเยอะอะไรเงี้ยค่ะ จริง
จริงก็คืออยากให้พี่พลอยเจอความรักที่แบบ happy แล้วก็เจอคนที่ทำให้เขาแบบมีความสุข
อะไรอย่าง นี้ใช่ อ่า วันนั้นมีการพูดคุยอะไรกันฮะมาถึงมันได้มาถึง
จริงคุยกับพี่พลอยตลอดอยู่แล้ว เราก็รู้จักพี่พลอยมานานสนิทกับพี่พลอยมาโตมากับพี่พลอยเลย
อะไรเงี้ยเราก็ คือเห็นในทุกๆช่วงชีวิตอะไรเงี้ยก็ก็อยากให้เขามีความสุขแหละอันนั้นคือแบบสิ่งที่สำคัญสุดค่ะ
จริงๆไม่ได้ไม่ได้พาดพิงอะไรถึงคอดินเลย เลยก็ อาจจะอาจจะทำให้แบบคนคิดไปทางนั้นแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลย
เดียกับน้องคอดีนก็คือคุยกันแล้วก็แบบ
เฮ้ยน้องพี่ไม่ได้ว่าอะไรน้องเลยเขาก็โอเคเขาก็คือเข้าใจ
คุยคุยแบบทั่วไปปกติมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถามว่าเออเป็นไงบ้างอะไรช่วงนี้อะไร
ก็คุยทั่วไปมากกว่าไม่ได้อะไร
เดียกลัวว่าคอลินจะเข้าใจเราผิดมากกว่าอะไร
ก็เลยก็เลยมีการแบบโทรไปคุยกับน้องแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ย

ก็ก็เคลียร์เรียบร้อยไม่ได้มีอะไร

ไม่มีอะไรเลยแค่ห่วงพี่ห่วงพี่เท่านั้นเอง
อยากให้เขามีความสุขในความรักอะไร
ค่ะเคลียร์เคลียร์ ค่ะไม่มี อะไร ถือว่าสบาย ใจที่ได้มา พูดมา

ทัวร์ไปลงเยอะไหม ทัวร์ไปลงเยอะไหม ก็มีบ้าง

ว่าทำไมถึงถึงมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์อย่างเงี้ย

หรือว่าแบบมันมันฟังดูแล้วมันไปหนักไปทางนู้นหรือเปล่ามัน อ่าใช่ คำมันไม่ได้เคลียร์ตามที่ เราคิด
มันแบบไม่ได้เคลียร์ว่าเอ๊ะสรุปเราไปแบบทิ้งบอมมาให้น้องอย่างนั้นหรือเปล่า
พอเราย้อนกลับมาก็เออคนเขาก็คิดได้เป็นแบบนั้น
อยากให้พี่พลอยสมหวังในความรัก
แบบความรักที่ดีมีความสุขอะไรอย่างนี้

ไม่ได้เป็นเจตนาที่จะโจมตีใคร หวัง
หวังว่านะ แต่ก็ต้องไปถามพี่พลอยเองอัปเดตเรื่องความรักเอง
แนะนำให้พี่เขาบ้างไหมมีแนะนำ แนะนำ
ไม่หรอกก็ไม่ได้แนะนำอะไรก็คุยแบบปกติค่ะ
นั้นไหมคะพี่พลอยอะไรอย่างงี้คนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมีไหม ไม่ไม่

พี่พลอยดูสดใสมากขึ้นไหมเขาสวยขึ้นอะ
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าแบบเอออะไรหรือเปล่าไม่รู้
แต่ว่าดูเขาก็สดใสดูสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาก็เป็นเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่ตลอดอยู่แล้วตลอดกาลอยู่แล้วค่ะ

โต้งเป็นไงบ้าง โดนโยงไปหา โสด โดนจับ อ๋อ โดนโยงไปกับพี่ คนนึงเลยว่า โสดไงโดนจับ คู่ อ๋อ

มีโอกาสคุยบ้างไหมฮะตั้งแต่ตั้งแต่พอมีข่าวว่าเอ้ยเขาโยงไปหาโต้งอะไรอย่างงี้กับพลอยเองอะ
ก็คุยตลอดก็คุยกับพี่พลอยตลอดเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของแบบคบกันไหมอะไรไหม